และมาที่นี่มาโดยที่ไม่ตั้งใจมา

ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะไปที่นี่อยู่

แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาถาม ท่านอธิบดีด้วย
อยากจะมาฟังอย่างเดียว
อยากจะให้คนที่ถามก็ถามไป
ผมไม่คิดที่จะมาถามท่านอธิบดีที่นี่
แต่นั่งมาที่นี่แล้วเนี่ย
ได้ยินผู้ที่ถามเรื่องสิทธิการครอบครอง อะไรอะไรกันอย่างนั้นนะ
ทำให้ผมที่คิดว่าไม่อยากจะถามท่านดีที่นี่
เพราะมีผมมีสิทธิ์ที่จะไปพูดกับสื่อมวลชนที่ไหนก็ได้
ที่เขาสนใจกันมากๆ
แต่เมื่อเจอท่านที่นี่ด้วยตัวเองแล้ว
ผมจึงอยากถามดีที่ผมไม่อยากจะถามเลยว่า
แผนที่สั้นๆและจะถามเรื่องเดียว โดยที่ผมไม่ตั้งใจมาถามที่นี่
และถามคำถามคำถามนี้ ท่านอธิบดีอย่าเข้าใจว่าผมมาหาเรื่องหาราวท่าน
ผมไม่มีใช่คนอย่างนั้นครับ
ผมฟังท่านก่อนจะถามอันนี้นะครับ

ปารีณาจะฟ้องท่านหรือเปล่าก็ไม่ทราบ

ผมเคยข่าวนี้มาแล้วเมื่อเช้านี้ว่า

เขาฟ้องวีระฟ้องนักร้องขาประจำอะไรนั่นนะฮะ

แล้วก็บอกว่าส่วนเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะฟ้องอธิบดีไหมอธิบดีไหม

ผม ฟัง ท่านพูดถึงประเด็นนี้เมื่อกี้
ก็เลยอยากจะบอกแสดงความรู้สึกของผม

ผู้สื่อข่าวติดก็ โทรเขาไม่
ท่านพูดขึ้นมาว่า ก็ไม่ทราบว่าเขาจะฟ้องหรือไม่
ผมมีความรู้สึกที่อ่านข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อเช้านี้ครับ
ผมอยากจะบอกลูกสาวของผมว่า อย่าไปฟ้องท่านอธิบดีกรมป่าไม้เลยลูก
เขาทำหน้าที่ตามกฎหมายตรวจสอบตามกฎหมาย
บอกทนายความด้วย อย่าไปฟ้องเขาเลย
หาหลักฐานมาสู้คดีนี้จะดีกว่า ท่านทำตามหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามกฎหมาย
เพราะถ้าลูกฟ้องแล้วเขาก็ได้เงินค่าทนาย
ท่านอธิบดีอาจจะฟ้องกลับ
ฟ้องเท็จอีก ทนายก็จะได้เงินจากโลกอีก
อย่าไปฟังคณะทนายของลูกมาก
ขอให้ฟังพ่ออย่าฟ้องท่านอธิบดีเลย
ท่านทำหน้าที่อย่างตรง ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
อย่างตรงไปตรงมา อย่าได้ฟ้องเลยลูก
ในความรู้สึกของผมเป็นเช่นนั้น แต่ก็เป็นสิทธิของเขา

และเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง
ผมรู้สึกว่าคิดผิดที่ส่งให้ลูก
ทั้งสามคนรวมตัวเขาด้วย
ไปเรียนที่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่เขาอายุ สิบเอ็ด ขวบ
ตั้งแต่ high school อยู่อเมริกา สิบสี่ ปี
จนจบปริญญาโท ให้เรียนหนังสืออย่างเดียวไม่ให้ทำงาน

ปีสี่เจ็ดเพื่อลงสส.
เขายังพูดไทยไม่ค่อยจะชัดเลย
แต่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยเหมือนคนภาษาอังกฤษ accent
เขาเป็นเด็กแบบเด็กอเมริกัน
เชื่อมั่นในตัวเองไม่ฟังใคร
แม้พ่อแม่ก็ไม่เชื่อ เป็นบท
ของผมอันนี้ครับเป็น ก็ฝากสังคมไปคิดไปด้วยอันนี้ อันนี้นะครับ ที่ผมจะถามท่านดีอย่างตรงไปตรงมาครับแผนที่

เป็นแผนที่ ประกาศ ท้ายกฎกระทรวง
เป็นแผนที่ที่ประกาศท้ายพระราชกฤษฎีกา
ประกาศเป็นเขตป่าสงวน เป็นมาตราส่วน หนึ่งต่อสี่แสน นะครับ
แล้วก็ ใน ในประกาศกฎกระทรวงอันนี้ ได้เขียน บอกว่า
กฎกระทรวง ฉบับนี้ ฉบับที่ หนึ่งศูนย์หกเก้า พศ
ออกตามความในพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพศสองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ
ให้ป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีในท้องที่ หกตำบล ในอำเภอจอมบึง

ตำบล ในอำเภอเขตสวนผึ้ง และในอำเภอและพื้นที่ในตำอีก สามตำบล ในอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
ประกาศเป็นเขตป่าสงวน ภายในแนวเขตตามแผนที่ท้ายกระทรวงนี้
เป็นป่าสงวนแห่งชาติ
อันนี้ครับ เป็นแผนที่ประกาศ ท้ายพระราชกฤษฎีกาเป็นกระทรวงเป็นพระ
เป็นป่าสงวนแห่งชาติมีมาตราส่วน หนึ่งต่อสี่แสน
มีแค่นี้ครับ พื้นที่มีแค่นี้ พื้นที่ประกาศที่ผมเปลี่ยนไปทั้งหมดใน
กว่าตำบล ตำบล อำเภอจอมบึงอำเภอสวนผึ้ง
ทั้งอำเภอทุกตำบล เป็นเขตป่าสงวนตามแผนที่นี้ครับ
มันกว้างใหญ่มากครับ พื้นที่หนึ่งล้านตารางกิโลเมตร
ประกาศเป็นพื้นที่ป่าสงวนมีแผนที่ไทย
กฤษฎีกาตามเขต ดังนี้ครับ อยากจะเน้นตรงที่ว่า
พื้นที่หนึ่งล้านตารางเมตรสองอำเภอสามอำเภออำเภอปากท่อด้วย
อยู่ในแผนที่ ตกแค่นี้ครับ
หนึ่งต่อสี่แสนตารางเมตร ผมอยากกับผมอยากจะถาม
ท่านอัศนีว่า แผนที่ หกร้อยไร่
ที่ฟ้องร้องกันอยู่นี้อยู่ตรงไหนครับ และเขตพื้นที่นี้
ที่ประกาศในกฤษฎีกานี้ ผมเรียนจบวิศวะจากจุฬาลงกรณ์สาขา
โดยตรงอย่างนี้เลยครับ มาหกสิบกว่าปีแล้วครับ จบมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง หกสิบ ปีจบจากวิศวะ

ผมก็ไม่รู้หรอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยแผ่นที่มีปัญหาเนี่ยอยู่ตรงไหน
และเขตประกาศกฤษฎีกานี้อยู่ตรงไหน
ท่านช่วยชี้แจงให้ผมฟังหน่อยว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ในพื้นที่ป่าหกไร่
รู้ได้ขนาดนี้เนี่ยมาอยู่ตรงไหนครับ
พื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ป่าหกไร่เนี่ย

ทำไมจึงอยู่โรงเรียนเดียวกันนะครับ

ทั้งพรบป่าไม้สงวนแห่งชาติปี สองห้าศูนย์

บังเอิญได้ไงไอ้ที่ตรงนี้

เขตป่าสงวนแห่งชาติ

แล้วแล้วทำไมมันจึงอยู่ตรงนี้ได้ยังไงครับ
ท่านเป็นเจ้าที่ป่า

ไม่ใช่มาหาเรื่องหาราวกันหรอกครับ

เพราะว่าได้ตรวจสอบมาแล้วครับ
ว่าที่ของผมเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ

นี่ฮะ นี่แผนที่ตรงเนี้ย
เนี่ยหนึ่งต่อแสนเนี่ย นะ
ท่านผู้มีเกียรตินะท่านทวีนะครับ ก็ จริงๆ

ของแผนที่ใช้กฎจริง แต่เรามี เขาเรียกว่า field book field book
ที่เข้าไป survey นะครับที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เวลาเขา
กำหนดขอบเขตป่าเขาก็จะมี field book แล้วก็ field book เนี่ยมันก็จะมี
เส้นมีทิศทางให้เห็นว่าเขตป่ามันอยู่บริเวณไหน
ประกอบกับเราได้มีการฝังหมุดขอบเขตป่าสงวน
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมเราค่อนข้างจะระมัดระวังมาก
เรามีคณะทำงานในการถ่ายทอดแนวเขตนะครับ
แล้วก็ออกมาเป็นเขตแบบดิจิตอลนะฮะซึ่งตรงเนี้ย
เราก็เลยวางรูปแบบของเราที่ถ่ายทอดมาจากนี้

ส่วนใหญ่ประมาณหกร้อยกว่าไร่อยู่ในเขตสปก.
ส่วนน้อยที่บอกว่าอยู่ในเขตป่า
ก็คือ สี่สิบหก ไร่เนี่ยมันอยู่

แต่ว่านอกเขตป่าสงวนตรงนั้นเนี่ย ไม่มีเอกสารสิทธิ์มันก็เลยไปเข้าตามพรบป่าไม้ประมาณสี่ไร่เศษๆซึ่งตรงนี้ต้องขออนุญาตเรียนท่านทวีครับ
เมื่อปรากฏข้อเท็จจริงอย่างนี้แล้วนะครับ มันก็คงไม่มีวิธีวิธีทางอื่นที่ที่จะต้องดำเนินการ
เจ้าหน้าที่เขาต้องดำเนินการไปตามนั้นก็ขอกราบเรียน
แต่ว่าในชั้นกระบวนการยุติธรรมแล้วจะไปพิจารณาว่าพื้นที่ตรงนี้มันจะถูกต้องหรือไม่อย่างไร
ก็สามารถไปพูดคุยกันในชั้นกระบวนการยุติธรรมได้ต้องขออนุญาตกลับเรียนด้วยความเคารพครับ
แต่ว่าเราทำหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ใจจริง
ขอบคุณครับท่านปรีนะครับ ที่อธิบายให้ฟังนะครับ
ตรงที่สีเหลืองนี้ใช่ไหมครับ ที่เป็นที่หกร้อยไร่ใช่ไหมครับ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
ขอสื่อมวลชน ท่านทวีครับตรงนี้ด้วยครับท่านทวีครับตรงนี้ครับ ขอสื่อมวลชนถ่ายนี่ไว้ดีๆนะครับ ท่านทวีครับ
ที่สีเหลืองนี้นะครับท่านที่บอกว่าเป็นพื้นที่หกร้อยไร่
ที่เป็นปัญหาที่ฟ้องร้องกันอยู่นี้นะครับ

เอาครับ ใส่ไว้ดีๆนะครับ
นะฮะแล้วผมจะถามต่อนะครับ ผมพูดได้เลยนะฮะ
เป็นพื้นที่หกร้อยไร่ผมมีอยู่นะฮะ
สิ่งนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะพิสูจน์ว่า
พื้นที่สีเหลืองนี้ในสายตาของผม
ในสเกลอย่างนี้หนึ่งต่อสี่แสนนะครับ
ผมคิดว่าเป็นหมื่นๆไร่ครับ

ขอบคุณครับ ผมขอแค่นี้ครับ
ท่านทวีครับวันนี้เข้ามาที่ที่กรมป่าไม้จริงๆแล้ว
ตั้งใจจะมาฟังหรืออยากจะสื่อสารอะไรยังไงบ้างครับ
ต้องการจะมาฟังคือตอนแรกนี่นะฮะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะครับ
ที่พยายามที่จะสัมภาษณ์กับผม
เกือบจะทุกช่องเกือบจะทุกเรียกว่าทุกช่องทุกฉบับ
ผมก็ได้ตอบไปเหมือนกันว่า
ผมไม่อยากจะพูดไปในตอนนี้

ในช่วงนี้กำลังสอบหาข้อเท็จจริงอยู่

สังคมจะมองว่าผมเนี่ย
ไปกดดันเจ้าหน้าที่เขา
ก็บอกตรงอย่างนั้นไปทุกคน
ต้องขอกลับขอโทษด้วย

ให้รอเขาสอบข้อที่จริงให้เสร็จซะก่อน
และผมจะพูดพร้อมๆกัน
ก็พยายามยังโทรมาโทรมา
วันนี้ผมรับโทรศัพท์จากทุก
สื่อมวลชนทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งทีวีทุกช่องเกือบจะทุกช่อง

สามครั้ง ตอนท้ายช่องเจ็ดโทรมาอีก บอกว่าเออเนี่ย ฟังวันนี้ก่อน
ว่าอธิบดีกรมป่าไม้ก็จะแถลง ขอฟังนี้ก่อน
ฟังเสร็จผมจะวิเคราะห์การแถลงนั้นก่อนว่าผมจะจะพูดผ่านสื่อหรือไม่
ยังไม่ตอบ นะครับ เมื่อกี้ที่ถามว่า
ตั้งใจมาที่นี่หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะฮะ จนกระทั่ง ช่องเจ็ดอะไรนะฮะ
ช่องอะไรสุดท้ายที่เจอผมเนี่ย ที่ไม่รู้ที่ทาโทโทรมา มาที่นี่
ผมก็บอกไปอย่างนั้นอีก ผมก็เลยตัดสินใจมาฟังตัวเองเลยดีกว่า
ไม่ต้องรอ เพราะพูดเสร็จ นี่โซเชียลมันเร็วอาทิตย์ต่อมาเรารู้เลย
ไม่ต้องรอดีกว่ารู้สึกสื่อมวลชนก็สนใจเหลือเกินเลย
ผมกำลังจะไปแล้วแหละนะ ตัดสินใจมาฟังด้วยตัวเองเลยที่นี่
ถ้าถามจะมีข้อขัดแย้งหาว่าเรามาหาเรื่องกับเรากลัวเป็นอย่างนั้นไป
ไม่ไม่อยากจะนั่นนี่หรอก เพราะสิ่งที่ที่จะอะไรเนี่ยเราสื่อผ่านสื่อมวลชนได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องการมาที่นี่ มาถามที่นี่หรอก
แต่คนถามว่าไอ้ที่ครอบครองเนี่ยเป็นอะไรเป็นที่ยังไงอะไรกันอย่างนี้นะ
มันก็เลยทำให้อดถามไม่ได้ เมื่อเจอทิบดีที่นี่แล้ว อยากจะถามตัวเองเลย
จีนเอาประเด็นถามประเด็นเดียว นะฮะขอให้เอาแผนที่ไว้ให้ดี นะฮะ
ผมเอาไมค์ไปจ่อที่ท่านอธิบดีด้วยว่าใช่ไหมครับในสีเหลือง
บอกว่าใช่ และผมพูดไปตามความรู้สึกของผมนะที่วิศวะ
แล้วเรื่องแผนที่เราเรียนมาว่ามาตราหนึ่งต่อสี่แสนเนี่ย
ไอ้ตรงสีเหลืองๆที่นั่นน่ะมันเป็นหมื่นๆไร่ ให้เห็นเลยว่าความคลาดเคลื่อนมันสูงมาก
ที่ผม ถามพูดเมื่อกี้นี้ นะ ว่าทำไมที่ เป็น หลายสิบล้านไร่ ที่ หลายสิบล้านไร่ที่อยู่ในเขต ป่าสงวนแห่งชาติ
เขตพระราชบัญญัติป่าไม้ พระราชบัญญัติสปก เกินร้อยล้านไร่
ทำไมจึงมาเอิญทั้งสามฉบับเนี่ยอยู่ในที่ไอ้ตรงหกร้อยไร่นี้
แม้กระทั่งสี่ไร่ ก็ยังรู้ได้เลยว่าเป็นอยู่ในเขตบุกรุกในเขต ป่าไม้
สี่สิบไร่ยังรู้ได้เลยว่าอยู่ในเขต ป่าสงวนแห่งชาติ
นอกนั้นอยู่ในที่สปก มันเป็นไปได้ยังไงที่ตั้งเป็นร้อยล้านไร่อะไรล้านไร่เนี่ย
สามฉบับมาอยู่ในที่ตรงนี้ นะฮะ เป็นข้อสังเกต
เอาแหละเขาบอกอยู่ตรงนี้ตามแผนที่ที่ปรากฏในสีเหลืองนั้น

ท่านตั้งข้อสังเกตว่ามันจะคาดเคลื่อนอาจจะคาดเคลื่อนได้อย่างนั้นเหรอหรือยังไงครับ
แหม จากสเกลหนึ่งต่อสี่แสนเนี่ยครับ
แล้วมามามาถ่ายเป็นสเกล เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วครับ
จึงมาเป็นที่เห็นอะไรท้ายๆนั่นนะครับ
แล้วการถ่ายเนี่ยเขาจะมีวงเวียนนะจากสี่แสนนี่นะ
ขีดไปย่อสเกลในวงเวียนนี่ไอ้
จิ้มผิดจุดนิดเดียวมันก็เป็นร้อยไร่พันพันไร่แล้ว
แล้วมันจะไปไอ้สุดท้ายเนี่ยหนึ่งจุดสี่แสนออกมาเนี่ย

เอ่ออันนี้ผมบอกให้ก็ได้นะว่าเอานะถามอย่างนี้นะ
เนี่ยไอ้ความจริงทั้งหมดเนี่ยนะ ที่ตรงนี้นะ
โอนสิทธิครอบครอง จากชาวบ้านมา ก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
นะฮะโดยซื้อจากชาวบ้านที่เขาทำไร่ นะฮะ
โดยที่เราไม่รู้หรอกเป็นเขตป่าสงวน หรือเป็นเขต ป่าไม้
หรือเป็นเขตสปก เพราะ ไม่มีป้าย ปักแม้แต่ป้ายป้ายเดียวว่าเป็นเขตสปกเป็นเขตป่าสงวนเป็นเขตป่าไม้
ไม่มีหลักหมุด ปัก ว่าเป็นเขตป่าไม้เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ
หรือเป็นเขตสปก อยู่มาสี่เศษไม่เคยสิ่งเหล่านี้เลย
รวมทั้งชาวบ้าน ก็เหมือนอย่างข้อมูลได้
เราไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรตรงนี้ และที่ไปโอนสิทธิ์ที่
หมดแล้วนะครับ ไอ้ป่าสงวนประกาศไปตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ปีแปดสี่
แต่คน หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจากชาวบ้าน
เป็นมือหนึ่งมือสองมือสามมือสี่ผมไม่ทราบไม่ได้ถามเขาหรอก
มีใบปทมาก็นั่นไป ก็ซื้อไปนะฮะ
เมื่อกี้อธิบดีได้ได้มีคนถามว่าบปทเนี่ยมันอะไรอย่างนี้นะ
ที่ก็พูดไป ไปว่า ไปก็เป็นการเสียภาษี
จะบอกว่ามันเป็นไป มันเป็นจากที่ครอบครองอะไรหรือไม่ก็เป็นไปตามแต่ที่ว่าจะว่ากันไป
ไม่ชัดเจนอะไรหรอก ท่านก็พูดถูก นะฮะ
ใบปปทมาอย่างไร ผมซื้อมาตอนนั้นก็เป็นใบปปท.
สคก็มีเอกสารสิทธิ์ก็มี นะฮะ ใบปวทเนี่ย
มันเป็นใบที่ทางการราชการเขาแจ้งมาว่า ใครที่ไปครอบครองที่ดิน
และทำประโยชน์ ให้ไปเสียภาษีการทำประโยชน์
ให้กับท้องถิ่นนั้น โดยตอนนั้นผมไปเสียที่อำเภอ
ตอนหลังไปอบตก็เสียที่อบต ก็ออกใบปทมา
เหมือนกับว่ามันเป็นการแสดงว่าได้ทำประโยชน์
และเสียภาษีค่าทำประโยชน์ให้กับบำรุงท้อง นะฮะ
ล้ายอย่างนั้นแหละมันไม่มีเป็นเอกสารสิทธิ์อะไร
ชาวบ้านเข้าไป ยืนยันสิทธิ์มีเลขมีอะไรแต่มันมีที่ของ

กตเคยเข้าไปดำเนินการตรงนี้หรือ ไม่
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยมานะ

ก็จึงไม่ไม่ไปทำนะ
อันนี้เราไม่รู้เป็นกระบวนการของเขานะ
แต่เพิ่งมาทำตอนหลังที่ผมไปอยู่ นะฮะ

ยังมีคนที่ยังจะไปทำอยู่อย่างนี้นะฮะ ก็ต้องสืบไปว่าเขาอยู่ก่อน ประกาศเขตอะไรหรือไม่อันนี้ว่าไปนะ
ตอนนี้ที่ตรงนี้นะ ผมซื้อก่อนที่ปนาเขาเกิดด้วย
ผมเคยพาเขาไปที่ไร่ นอนพักแรมที่ไร่เมื่อสามสี่ขวบ
โดยเขาไม่รู้หรอกว่าที่ตรงนี้อยู่ที่
ขอบเขตเป็นอย่างไร นะฮะเพราะผมเป็นคนที่ซื้อครอบครอง
ซื้อครอบครองมาครอบครองมาโดย
ตลอด แล้วตั้งแต่มาครอบครองมีเจ้าหน้าที่ติดต่อเรื่องการรังวัดไหมคะ ตั้งแต่ได้ครอบครองมามีสปกหรือเจ้าหน้าที่คนอื่นๆติดต่อการ รังวัดไหมคะอะไรนะ ไม่ เคยมา รังวัด

ไม่เคยเลยเพิ่งเห็นป้ายแรกที่ติดไปเมื่อไม่กี่วันนี้

ทราบดีนะครับว่ามันเป็นเขตปฏิรูปหลังจากนั้น

เราไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าเขตรูปไหนประกาศเป็นรูปยังไง

ไม่มีหรอกให้ถามชาวบ้านก็ได้ไม่มีไปแจ้งหรอก
มาแจ้งตอนนี้นี่แหละ หรือตอนที่จะที่จะทำสปกนั่นแหละ
แต่สอบประกอบเนี่ยออกส่วนใหญ่จะออกทีหลังตอนที่ผมไม่ครอบครองแล้ว
ตอนที่ผมครอบครองตอนนั้นในปีสองสามนะ
มีสอคอก็มีผมจะออกโฉนดก็ออกได้ ในตอนนั้นนะ
แล้วก็มีคนออกโฉนดในช่วงนั้นด้วย เยอะเลย
แต่ผมไม่ออกไม่ขอสิทธิ์ใช้ออก

ผมได้มาอย่างไร ก็ขออยู่อย่างนั้น
แม้ตอนนี้จะมีสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์เขาออกอย่างที่เขาเรียกร้องกันตอนนี้นะฮะ
ผมก็ไม่ไปขอสิทธิ์ ได้มาอย่างไรก็ก็อยู่อย่างนั้น
จบไปก็ให้ลูกหลานเข้าไป คิดอย่างนั้น
คนอื่นก็ยังขอได้ทำไมผมจะขอไม่ได้ในช่วงนั้นผมเป็น

สอยู่ เขาที่ว่าลุงลุงเสวียนรู้จักกันไหมฮะลุงเสวียนที่ว่า
กินที่เขาอะครับ ที่ที่เป็นข่าว

ไอ้นี้นะ เอาไว้ก่อนเถอะ นะเอาไว้นิ่งนี้เถอะนะไอ้นั่นน่ะนะ
และที่สวนผึ้งนี่เป็นยังไงบ้างคะใน ลักษณะ มัน เดี๋ยว
เดี๋ยวมันเป็นคนนั้นน่ะนะ มันเป็นเกเรวราชไม่ใช่ไม่ใช่ คนนั้นน่ะนะ
คนที่แจ้งเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ความจริงเนี่ยผมเนี่ย นะไปแจ้งก่อน
มีตำรวจไปถ่ายรถไถที่เข้ามาลุกที่ของผมเลย นะผมไปแจ้งตำรวจก่อน
และตอนก่อนจะแจ้งเนี่ยผมบอกว่าผู้ใหญ่บ้านและตัวเขาเนี่ยไปแจ้งกับผมพร้อมกันด้วยที่ตำรวจ
ผมก็ไปแจ้งเขารถถ่ายรถถ่ายเสร็จในที่ที่ดินของผมที่ผมครอบครองอยู่นะ นะ
แต่ปรากฏว่าเขาไม่ไปเขาไปแจ้งอะไรที่ศูนย์ดำรงธรรม เวลาหลังผมไปแจ้งจะมีเวลาเสร็จ
ผมเองเป็นคนไปแจ้งเขาบุกรุกไม่ใช่เขาแจ้งผมหรอกนะไอ้นี่ไม่เป็นไรหรอกนะ
และที่นั้นผมก็เห็นมันมีปัญหาเยอะขายทิ้งไปดีกว่า เข้าใจยัง
แต่คดีนี้ ผมจะต้องเอาเรื่องต่ออีก นะ แล้วดูใครเป็นที่ครอบครองแบบอย่างเงี้ยบปท นะ
เห็นมีมากมายผมขายทิ้งไปแล้วนะอันนี้นะแต่ ผมยังมีสิทธิ์เดิมที่ค้างอยู่ ที่จะต้องดำเนินการกันต่อไปอีก
หรือว่ามีสัญญาซื้อขายกัน โอ้ยเขามี

ไปไปโอนกัน แล้วตอนที่ซื้อเนี่ยที่ที่เราเข้าไปเนี่ยมันมีลักษณะพื้นที่ ทำกินแล้ว แล้ว

อะไรนะ ก่อนปีสองสามน่ะเหรอคะ สองห้าสองสาม
อะไรนะ

เขาทำมาอย่างนี้มาทั่วหมดแล้ว

ทำไอ้ ปลูกสับปะรดปลูก เอ่อ มันสำปะหลังปลูกอ้อยปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ไม้ยืนต้นนะอย่างเงี้ยทั่วๆไปอย่างนี้นะ

ป่าไม้ที่เข้ามาหรือสปกคนใหม่มารับหน้าที่
เขาก็รู้ว่าที่ตรงนี้เป็นของทวีไกรคุปต์ทั้งนั้นแหละ
เขาก็รู้ว่าเขาอยู่มาก่อนที่เขาจะมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่อีก

แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นที่ของอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ

ของที่คุณปรินาไปแจ้งต่อปปชเนี่ยฮะจริงๆมันมีอยู่จริงทำไมอะไรที่ทำให้คุณปรินาเขามั่นใจว่าเขามี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ไร่แล้วเขาไปแจ้งต่อปป
คือที่เขาแจ้งไปจะสามพันไร่หรือจะหรือจะ สามร้อยไร่อะไรก็ตามนะ
ข้อเท็จจริงมันมีอยู่ว่าเขาครอบครองอยู่กี่ไร่
ถ้าไปแจ้ง สามพัน ไร่ พันเจ็ดร้อย ไร่นะ
ไปชี้ในที่เขาครอบครองอยู่เขาก็โวยวายอยู่แล้วไอ้นี่นะ มันมัน
ข้อจริงมันมีอยู่จะแจ้งเท่าไหร่ก็แจ้งไปเถอะเป็นตัวเลข
แต่ข้อเท็จจริงเท่าไหร่ก็เท่านั้น
แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยผมจำคร่าวๆประมาณหกร้อยไร่ นะฮะ
ปนาเขาไม่รู้ขอบเขตหรอก เพราะเขาไม่เคยรู้เรื่องตรงนี้
แต่ไม่รู้ขอบเขตแต่ว่าตอนที่ไปยื่นปปชเนี่ย
เอกสารมันระบุชัดว่าที่ทั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ไร่เนี่ยมันมีอยู่
หมู่ไหนมีเลขที่มีอะไรชัดเจนเลยครับคุณหมอ ก็อันนี้แต่
ไอ้เขตเนี่ยเขาไม่รู้หรอกผมบอกนี่

นะ การยื่นปปชนี่ยื่นแบบไม่รู้แบบขอบเขตอย่างนั้นได้ด้วยเหรอคะหรือว่ายังไง ผมไม่ทราบนะนะ นะ เพราะ

อันนี้นี่ผมไม่ทราบว่าเราไปแจ้งนะ นะฮะ แต่ที่ตรงนั้นนะผมจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหน
เพราะผมครอบครองมานาน แม้กระทั่ง นะเข้าใจนะ อันนี้ ตอนนี้ เอ่
ประเด็นอันนี้นะเรื่องที่เนี่ย ผมก็กำลัง จะยื่นขอความเป็นธรรมอยู่ นะฮะ
ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ความเป็นมาอย่างไรในที่ดินแปลงดังกล่าวนี้นะฮะ
มันเอกสารมีอยู่หมดแล้ว พร้อมพร้อมจะนำชี้ด้วยไหมฮะ
ครั้งนี้ ถ้าเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อะไรนะ
ท่านพร้อมจะนำชี้ด้วยตัวเองเลยไหมฮะว่าเพราะท่าน น่าจะรู้ ครับ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
อยู่ที่ไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ ไปนำชี้เกินชาวบ้านเขาก็โวยวาย
เดี๋ยวไปอะไรก็อีก นะไอ้นั่นมันเป็นตัวเลข
แต่ข้อเท็จจริงตรงไหนก็คือตรงนั้น นะฮะ แต่คุณทวีพร้อมจะนำ
เองไหมครับเพราะว่าสปกกับป่าไม้ก็พยายามติดต่ออยู่ให้นำทีม
อะไรนะ เรื่องการนำชี้เพื่อจะ ได้ทำรังวัดนะครับคุณทวีพร้อมจะนำเอง ถ้า ผม
เข้าใจว่า เขาอาจจะไม่รู้ขอบเขตจริงๆก็ได้ตามที่ผมพูดไปนะ
นะ เพราะเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยอยู่ยังไงเขาอยู่ไปงั้นแหละ
หลังจากนี้จะ ยังไงต่อฮะกับคดีนี้ของทั้งของลูกสาวเอง
เหมือนตอนนี้ล่าสุดก็เตรียมที่จะตรวจสอบเรื่องของที่สวนผึ้งด้วยค่ะ
นี้เป็นของคุณทวีเลยอะคะ อะไรนะ
ที่สวนผึ้งอะค่ะ อันนี้เราครอบครองสิทธิ์อะไรยังไงอะคะ ที่ที่สวนผึ้ง

ไม่ต้องนั่นแหละเขารู้กันทั้งนั้นแหละนะนะ ไอ้เนี่ยนะเขารู้นั่นแหละผมครอบครองมานานแล้ว ค่ะ
ช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นที่ประเภทไหนครอบครองยังไง อะไรนะ

ทห้าเนี่ยคุณทวีเก็บหลักฐานเอาไว้ไหมคะ เรื่องการเสียภาษีตั้งแต่ มีมีหลักฐาน
ไหมคะ อยู่ที่มันมีสิครับอยู่ที่ อบตอยู่ที่อำเภอของเก่าก็อยู่ที่อำเภอมีแล้วกับตัว
อย่างเงี้ยนะ ฮะ โอเค ครับ